ถ้าจะพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นอกเหนือจากตัวเลขจำนวนผู้ป่วย
หรือว่าผู้ที่รักษาหายแล้วอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ
สิ่งที่คุณผู้ชมถามทีมข่าวของเราเข้ามาตลอดเลยก็คือ

ตั้งแต่เริ่มต้นมันมีปัญหาเรื่องของการกักตุนหน้ากากอนามัย
ตั้งแต่เป็นข่าวใหญ่ก็คือกรณีเสียบอย
อ้างว่าตัวเองมีหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น
ตัวเลขที่มุมจอก็คือตัวเลขของผู้ป่วยภาพรวมทั้งหมด
ของประเทศไทยณตอนนี้จะขึ้นให้ดูเรื่อยนะคะ

วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาแถลง
เปิดโปรงพฤติกรรมของขบวนการกักตุลหน้ากากอนามัย
แล้วก็มีเพจแหม่มโพดำเขาก็นำข้อมูลจากเพจของเสียบอยเองนี่แหละ
เอามาเผยแพร่ต่อแล้วก็เป็นข่าวดังเนี่ยนะคะ
วันนี้ตำรวจออกมาแถลงหมดเลยบอกว่าภาพรวมก็คือ
มันโยงกันได้ประมาณสี่คดีด้วยกัน
คนล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวก็คือ
นายพันยศอัครอมรพงศ์อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคพระราดรภาพ
เดี๋ยวเราให้ไปดูภาพการควบคุมตัวนายพันยศก่อนนะคะ
ควบคุมตัวเมื่อวานนี้นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นำกำลังไปมีหมายจับค่ะ

ไปจับนายพันยศอัคระอมรพงศ์
อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคภราดรภาพ
ฐานความผิดจงใจทำให้ราคาหน้ากากอนามัย
ต่ำเกินสมควรหรือสูงเกินสมควร
หรือทำให้เกิดความปั่นป่วนซึ่งราคาของสินค้า

ไม่แจ้งปริมาณสถานที่เก็บต้นทุนค่าใช้จ่าย
แผนการผลิตกระบวนการการผลิต
และวิธีการจำหน่ายสินค้าหรือบริการควบคุม

ตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการปี สองพันห้า
เพราะว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
ห้ามกักตุลห้ามขายเกินราคานะคะ
ไปจับที่คอนโดแถวเพชรเกษมยี่สิบเจ็ด
แล้วก็มีหมายค้นอยู่แล้วทีนี้ต้องค้นค่ะ
ค้นทั้งห้องพักในคอนโดค้นทั้งในรถค่ะ
คอนโดไม่เจออะไรแต่ในรถเจอ
ในรถเจอหน้ากากอนามัย สองพัน ชิ้น
นี่นะคะคือนายพันยศบอกว่า
หน้ากากอนามัยเหล่านี้ที่เจอในรถอะ
ตั้งใจจะเอาไปบริจาคจะเอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่
ที่เขาปฏิบัติงานหรือบุคลากรทางการแพทย์
เขาอ้างแบบนี้นะทีนี้ค่ะ
ก็ต้องถูกควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดี

ทำให้วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็ต้องออกมาแถลงภาพรวมทั้งหมด

ซึ่งบอกว่ามันมีสี่คดีค่ะ

เริ่มจาก ตำรวจจับกลุ่มตัวเสียบอยอะค่ะ
นายสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรี

หรือบอยเดอะแมสเนี่ยนะที่โพสต์เฟซบุ๊ก
อ้างว่ามีหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น

อันนี้คือวันแรกที่ไปพบเจ้าหน้าที่
หลังจากตัวเองเนี่ยถูกเปิดเผยเรื่องโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่ามีสินค้าหน้ากากอนามัยอยู่ในมือ

บอยก็อ้างว่าผมเป็นแค่คนกลาง
ก็เป็นพ่อค้าขายของออนไลน์นั่นแหละ
ก็เลยอ้างว่ามีหน้ากากอนามัยเยอะจริงแล้วไม่มี
อ้างว่ามีแต่ว่าภาพนี้มันเป็นภาพโกดัง
ซึ่งโกดังเนี้ยมันไปพันถึงนายพันยศ
มันเชื่อมโยงไปที่นายพันยศค่ะมันเป็นที่มา

บอยก็ไปโพสต์ภาพที่ถ่ายรูปกับคนอื่นเยอะแยะไปหมด
พาดพิงไปถึงที่ปรึกษาคนใกล้ชิดนักการมงนักการเมืองอะไรพวกนี้อีก
มันนำมาซึ่งการขยายผลเพิ่ม
และนำมาซึ่งการรวบตัวอีกหลายคนนะคะ

ใช่คือมันเริ่มต้นจากอันนี้แหละจากเสียบอยนี่แหละ

พร้อมของกลางอย่างที่บอกหน้ากากอนามัย สองพัน กว่าชิ้น
ถ้านับจริงแล้วก็คือ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ชิ้น
นี่นะคะพลตำรวจรีสันติชัยนิรามัยผู้บังคับการ
สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
คือข้อมูลเนี่ยนะคะ มันสามารถชี้ได้ชัดว่า
นายพันยศเป็นระดับหัวหน้าขบวนการนะคะ

เป็นหัวหน้าขบวนการขายหน้ากากอนามัย
และนำเข้าหน้ากากอนามัยเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะคะ
คือนำเข้ามาแล้วเอามาบรรจุใส่กล่องของบริษัทตัวเอง
แล้วก็เขาใช้วิธีการแบบนี้ ให้คนมีชื่อเสียง
หรือคนใกล้ชิดของคนมีชื่อเสียง
อย่างเช่นในบอยอะเอาไปโพสต์
เป็นการสร้างมูลค่าให้กับสินค้า
แล้วก็ใช้ชื่อบริษัทหลายบริษัทนะคะ
เอาชื่อหลายบริษัทมาบังหน้า
แต่มีข้อมูลชัดว่านายพันยศ
นำเข้าหน้ากากอนามัย ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสาม

แล้วก็ขาย หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ชิ้น
มีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า สิบสี่ ล้านบาท ตัวนายพันยศเนี่ยเราก็ตามได้ว่า เขามีการซื้อและก็ขายหน้ากากในหลายๆครั้งนายอานนท์วัฒน์ นายบอยก็ตามหรือบุคคลที่ปรากฏ
ชาร์จก็ตามรวมประมาณสัก เจ็ดหรือแปดคนเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในกระบวนการเดียวกัน
ก็เป็นลักษณะของในหน้าซื้อมาแล้วก็ขายไป
ในการเก็งกำไรนะครับจากหน้ากากอนามัยนะครับตรงนี้
ซึ่งเราสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินการได้ทั้งหมด

เบื้องต้นนะคะในส่วนของกรณีนายพันยศ

ให้การปฏิเสธนะคะครับแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าหลักฐานมันก็ค่อนข้างชัด
ถึงนายพันยศจะปฏิเสธแต่จากการสอบปากคำ
นายพันยศให้การที่เป็นประโยชน์มากคือณตอนนี้ตำรวจบอกว่า
นายพันยศได้รับการประกันตัวไปเพราะไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
นายพันยศใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัว หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ทีนี้ค่ะก็คือเป็นการประกันไปก่อนนะคะแต่ว่าการดำเนินคดีเดินหน้าต่อนะคะ
ประกันตัวระหว่างการดำเนินคดีนี่แหละแต่ถ้ามีความผิดอื่น
ก็จะต้องเรียกตัวมาแจ้งข้อหาเพิ่ม นอกจากนี้ค่ะ
มันมีกรณีจับกลุ่มนายอานนท์วัดวรเมธชยางกูล
อดีตผู้สมัครสอสอพักพระราดรภาพเมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่มันเชื่อมโยงกันกับคดีของนายพันยศและเสียบอยนะคะ
กรณีนี้เนี่ยคือมีผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจกองปราบรามการคุ้มครองผู้บริโภค
ดำเนินคดีนายอานนท์วัดซึ่งสอบปากคำไปแล้ว
ให้ประกันตัวไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าไม่มีพฤติการหลบหนี
ประกันตัวไปก่อนระหว่างการดำเนินคดี
แต่ดำเนินคดีเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อเชื่อมโยงกันหมด
เสียบอยนายอานนท์วัดและนายพันยศนะคะ
อ่าวันนี้ตำรวจเขาก็แถลงอ่าเหมือนกับ
นอกจากจะสรุปคดีเรื่องการดำเนินคดีแล้วก็เหมือนกับบอกความคืบหน้าด้วยแหละนะ
ว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยใครพบความผิดมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง
แต่ยืนยันว่าไม่มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
นอกจากบุคคลที่เป็นในข่าวตามที่แถลง
แต่มีอยู่คนนึงเป็นเพจนึงก็แล้วกัน
วันนี้คนก็มีคำถามเยอะตั้งข้อสงสัยเยอะ
เพราะที่ตำรวจแถลงเนี่ยบอกว่าแหม่มโพดำก็ต้องโดนด้วยนะ
คือเรื่องของขบวนการกักตุนหน้ากากอนามัยในช่วงเวลานั้นที่แบบ
โอ้โหเราขาดแคลนเหลือเกิน
หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์เนี่ยไม่มีใช้เลยเนี่ย
แหม่มโพดำเนี่ยเป็นคนเปิดเผยข้อมูล
ว่าเฮ้ยดูสิบุคคลคนนึงเนี่ย
ทำไมเขาถึงโพสต์ทั้งคลิปทั้งภาพถ่าย
ว่ามีหน้ากากอนามัยตุนอยู่ในมือมากขนาดนี้
ค่ะก็คือเพจแหม่มโพดำก็เอาภาพของคนที่โพสต์อะ
มาโพสต์ต่อในเพจของตัวเอง ถูกต้อง

จนเนี่ยมาถึงวันนี้ที่เรา ได้เห็นข่าวว่าตำรวจเขาสรุปให้แล้วว่า
แต่ละคน มีใครถูกแจ้งข้อหาแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะแหม่มบอกแหม่มงงเลยทำไมแหม่มต้องโดนด้วยอะ
คนที่ได้ยินข่าวก็งงอยู่เหมือนกัน
ผิดแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวท่านฟังตำรวจก่อนกันแล้วกันนะครับ
คืออย่างนี้ครับวันนี้ศูนย์ปราบรามอาธิกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่แถลงเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับปฏิบัติการขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายกักตุล
แล้วก็ขายหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับแล้วก็โยงใยไปคนไหนคนไหนบ้างเนี่ย
ซึ่งในบอยเนี่ยเขาเป็นคน ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ ให้ข้อมูลแบบผิดกฎหมาย ลงในสังคมออนไลน์

ตามข้อสองเนี่ยครับเป็นเรื่องคดีที่สองกรณีแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยนะครับ
คดีนี้เนี่ยนะครับก็ พยานหลักฐานก็นำในพยานหลักฐานในคดีตามข้อหนึ่งนะครับ
มาโพสต์อีกรอบหนึ่งก็ค่อนข้างที่ชัดเจนว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ

ขณะนี้เราอยู่ระหว่างการสืบสวนว่าแหม่มโพดำคือใครเท่านั้นนะครับ
คดีที่ในส่วนของแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยนะครับได้มีการนำนำเอาข้อมูลนะครับที่ในบอยโพสต์ซึ่ง
ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันเป็นความเท็จเช่นในกรณีที่เอาเช็คแล้วก็ไปไปปลอมแปลงเช็ค
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเท็จส่วนหนึ่งที่ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนแหม่มโพดำก็เอาข้อมูลของนายบอยมาโพสต์อีกรอบหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าแหม่มโพธิ์ดำคือใครครับ
สรุปตำรวจบอกว่าแหม่มโพดำเนี่ยเอาคลิปเอาเรื่องราวของนายบอยที่เขาโพสต์ข้อความโพสต์คลิปที่ผิดกฎหมายมาลง มาแชร์

เอามาทำซ้ำกำลังสืบสวนอยู่ว่าแอดมินเพจแหม่มโพดำคือใคร

นอกจากคนจะมีคำถามแล้วก็สงสัยแล้วเนี่ยแหม่มโพดำเองเขาก็โพสต์ทันทีนะฮะ
แหม่มโพดำวันนี้โพสต์ทันทีบอกว่างานเข้าเฉยจ้ะ
เห็นข่าว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่า
ซึ่งถือว่าเข้าข่ายความผิดนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
แล้วก็มีวงเล็บบอกว่าไปแชร์มันตอนไหน
มีแต่แคปสิ่งที่มันโพสต์มาลงในความคิดเห็น
โดยแหม่มโพดำบอกว่าสิ่งที่ตำรวจพูดเนี่ย
มันก็เข้าข่ายเฟคนิวส์นะเหมือนกับแหม่มโพดำเขาบอกว่าเขาไม่ได้แชร์นะ
เขาก็คือแคปแคปภาพที่ในบอยเขาเคยโพสต์อะไรไว้เนี่ย
เอามาลงในเพจของเขาเพื่อให้สังคมช่วยกันตามหาหน้ากากอนามัยที่มันถูกกักตุลที่มันหายไป
เพราะว่าโรงพยาบาลทั่วประเทศรวมถึงประเทศไทยไม่มีหน้ากากอนามัยใช้
พอในบอยโพสต์หลักฐานอวดหน้ากากอวดคลิปว่าโอ้โหมีกองเป็นลังมีโกดังแบบนู้นแบบนี้
แหม่มโพดำเขาก็แคปแล้วก็มาบอกว่าเออเนี่ยทำไมคนนี้ถึงมี
เพื่อหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ารัฐบาลไปตรวจสอบ
ค่ะหลายคนก็เลยมองว่าทำไมไม่มองว่าเพจแหม่มโพดำ
กฎหมายเรื่องเอาสิ่งที่มันผิดกฎหมายมาแชร์มาอะไรแบบนี้มันก็ถือว่าทำผิดซ้ำอะไรแบบนี้ก็เลยต้องตามตัวมาดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ย